สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะฮะติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อฮะ
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกว่ามาวูบเดียวพังพินาศหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะเป็นขนาดนี้
ไอ้ที่บอกว่าวูบเดียวที่ว่าคือเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจจะมาจอด

คือมันพังเสียหายอย่างที่เห็นเนี่ยฮะ
คือลมมันมาวูบเดียวเนี่ยดูสิคุณ
โหร้านขายของทั้งเต็นต์ทั้งโต๊ะ

คือเขาบอกว่าพังราบพินาศเป็นหน้ากลองเลยเหรอค
เออนะฮะนี่ครับความเสียหายที่พ่อค้าแม่ค้าถ่ายให้เห็นดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณตอนแรกนะที่ดูคลิปนี้นึกว่าพายุ

แต่นี่ต้นเหตุของปัญหามันอยู่ในสนามฟุตบอลของโรงเรียนภายในรั้วเมื่อสักครู่นี้

คุณผู้ชมอยากรู้ไหมฮะนี่เดี๋ยวดูส่องเข้าไปส่องเข้าไปส่องเข้าไปนู่นไกลหน่อยนะฮะ
นั่นคือฮอลงพอฮอลงเนี่ยลมมันแรงมันพัดเต็นต์เหล่านี้พังไปหมดเลย
ถูกต้องค่ะจุดตรงนี้เนี่ยคือที่สนามกีฬาของโรงเรียนปากน้ำปรานนะ
พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมฮอต้องมาลงตรงที่แบบกลางชุมชนแบบนี้ล่ะ
อนะฮอลงนะไม่ใช่มงลง
พอลงแล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนยังไงดูคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายก่อนสักนิดหนึ่งฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมแผงแผงลอยหน้าโรงเรียนเป็นสิบสิบร้านนะ
ได้รับความเสียหายรถรถของชาวบ้าน

ร้านไหนที่เสียหายเอาบ้านเรือนประชาชน
คนไหนที่มันพังที่ได้รับความเสียหาย

ชาวบ้านเขาอยู่อย่างยากลำบากต้องมาเดือดร้อน
ไม่ได้ดูกระจกหน้ารถสิ

แล้วนายกเทศมนตรีบอกว่าเฮ้ยมันไม่ควร
เฮลิคอปเตอร์จะมาลงจอดพื้นที่กลางชุมชน
ควรจะไปจอดพื้นที่ที่ไกลกว่านี้หน่อยไหม
แล้วหลังจากนั้นก็นั่งรถต่อเข้ามาไหม
อย่ามาลงกลางชุมชนแบบนี้
แล้วก็คลิปเหล่านี้ก็เผยแพร่ลงในโซเชียลนะ
คนในโซเชียลแห่ไปด่าตำรวจใหญ่เลย
บอกว่าโอ้โหตำรวจทำไมต้องบินมาลงตรงกลางลานแบบนี้

ทีนี้ชาวโซเชียลก็อยากรู้
ภารกิจอะไรของตำรวจถึงต้องมีฮอมาลงตรงนี้นะ
แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าตำรวจท่านไหนเหรอผู้ใหญ่ท่านไหนเหรอ
เดินทางมาเอาไปตรวจสอบกันหน่อยค่ะ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มาจอดตรงนี้เนี่ยนะคะ

มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและคณะ
เดินทางมาติดตามงานชุมชนเข้มแข็ง
ต้านยาเสพติดที่ปากน้ำปรานครับ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วพอพลตำรวจโทมนตรีท่านทราบนะ
ท่านก็มีการสั่งการให้ผู้กำกับสพปากน้ำปานเนี่ย
ประสานไปยังเทศบาลให้ไปสำรวจความเสียหายต่าง
แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือ
เดี๋ยวจะเยียวยาพ่อค้าแม่ค้าอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ
ครับทีนี้เราไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้านะ
คือพ่อค้าแม่ค้าก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง
บอกว่าจริงก่อนหน้านั้นก็ได้รับการแจ้งมาเหมือนกัน
บอกว่าจะมีฮอมาลงที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน
พวกเขาทำยังไงก็เตรียมพร้อมนะ
เตรียมรับเหมือนกันไม่ได้เตรียมต้อนรับนะ
แต่เตรียมรับมือด้วยการที่จะ ตั้งแผงของเขา
แข็งแรงมากยิ่งขึ้นหาอะไรค้ำเอาไว้
หรือว่าหาผ้าใบอะไรมาปิดกั้น
หรือว่าการตระเตรียมของก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
แต่ทีนี้ไม่คิดเลยว่าเวลาฮอมาลงจริง

โอ้โหผมเห็นเลยนะพี่ฮอมันค่อยบินต่ำลงต่ำลง
ค่อยไล่ไล่ไล่มาผมเห็นตั้งแต่ร้านแรกแล้ว
โอ้โหลมกระจายร้านพังไปตั้งแต่ล้างแรก

ผมไม่รู้จะจับร้านผมยังไงคุณ ได้แต่วิ่งเอาตัวรอดออกมาจากร้านเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ผมกลัวมากเพราะบางร้านใช้แก๊สหุงต้ม
หากถังแก๊สมันได้รับความกระทบกระเทือนแล้วระเบิดขึ้นมา
มันจะสร้างความเสียหายเกินกว่าที่จะคิดนะครับ
ฟังเสียงของพ่อค้าและแม่ค้าเขาหน่อยนะฮะ

ก็เลยคุยกับน้องว่าทำไมเครื่องบินบินต่ำอย่างนี้
แล้วมันจะชนแท้งน้ำกับสายไฟเสาไฟเราตรงนี้ไหมเนี่ย

นั่นแรงลมจากตรงนั้นเหินขึ้น
ลมมาเลยปะทะเราแบบเข้าไปในเต็นต์ในเต็นต์
แล้วพอดีก็ดันลมมันก็ดันขึ้น
เต็นต์หลังคาเราก็ดันขึ้นรถอะรถมันดันขึ้น

ถ้าเป็นรถเข็นขายของนี่เอาไปซ่อม

มันไม่พลิกคว่ำรถของเรามันอยู่มันมีล้อข้างหน้า
พอข้างหลังมันดันมันดันตัวขึ้นหน่อยหนึ่ง
มันก็เลยกระแทกเข่าเขียวเลยตรงนี้
แล้วเหล็กเหล็กที่อยู่ด้านหลังมันก็หลุดลงมากระแทกหลัง

ร้านพี่ก็จะยกเขาก็ยึดช่วยกันยึดช่วยจับ

เอาผ้าตัวผืนใหญ่กันไว้ลมมันก็จะตีมันก็จะไอ้นี่หน่อยนึง
แต่นี้มันก็ยังแรงเราก็ต้องยกไว้

เพราะว่าถ้าเรามาดูของ เต็นต์ก็ไปเต็นต์ก็พัง
นี่คือเราไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเมื่อเช้านะ

แต่ว่าเมื่อวานเขาบอกว่าเขาขายของกันไม่ได้เลย
เพราะว่าทั้งร้านพังแล้วก็ถ้าเป็นอาหารสดอะไรพวกนี้
เมื่อกี้ลูกชิ้นปิ้งอะไรขายมันขายไม่ได้

ใช่แล้วมันก็ไปหมดเลยค่ะไม่เหลืออะไรจริงนะ
ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยผู้กำกับสภปากน้ำปราณก็บอกนะคะ
ได้รับมอบหมายจากทางผู้บังคับบัญชาแล้ว
สั่งการให้ดูแลให้ช่วยเหลือร้านค้า
เดี๋ยววันนี้จะมีการลงไปตรวจสอบเรื่องความเสียหาย

และผู้กำกับเนี่ยพอเมื่อวานไปต้อนรับไปต้อนรับคณะผู้บังคับบัญชา
วันนี้ลงมาดูความเดือดร้อนภูมิกับบอกว่า
มันเป็นการคาดคำนวณผิดเรื่องทิศทางลมอะไรอย่างนี้

จากการคาดการณ์เราคิดว่าลมคงไม่แรงมาก
แต่มันมันเหนือความคาดหมายก็ลมค่อนข้างแรง
ก็เลยทำให้ร้านค้าที่เป็นเต็นต์เป็นอะไรเนี่ย เสียหาย

ประมาณสักสิบล้านค้าบวกลบนะครับ
ได้ได้รับความมอบหมายจากผู้บัญชาท่านท่านพลโทมนตรียิ้มแย้มนะครับ
ผู้บัญชาการปศนะครับสั่งให้ผมลงมาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือร้านค้าโดยตรงเลย
นะครับ ครับเยียวยาวันนี้ก็ลงลงมาเมื่อวานลงมาพื้นที่รอบนึงแล้ว
แต่ร้านค้าบางส่วนได้กลับบ้านไปก่อน
วันนี้ก็ลงมาอีกรอบนึงแล้วก็ดู ประเมินเรื่องความเสียหาย
แล้วก็ดูแลเยียวยาให้เรียบร้อยภายในวันนี้ครับ เออนะครับ
ชาวโซเชียลเขาบอกว่าเราจะแก้ไขกันยังไงดี
ครั้งหน้าฮอจะลงมาจอดตรงนี้หรือไม่

แต่ชาวโซเชียลบอกว่ากลัวเหลือเกิน

กลัวผลมันจะมาตกที่พ่อค้าแม่ค้า

เดี๋ยวจะมาห้ามขายของกันตรงนี้อีก
บอกเป็นพื้นที่ที่ต้องฮอลง
แต่ก็เนี่ยค่ะก็เสียงสะท้อนที่เขาบอกมาแล้วไง
บอกว่าฮอก็ไม่ควรมาลงกลางชุมชนลงไกลหน่อย
แล้วนั่งรถมาตรงนี้มันก็น่าจะไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรไหม
คือภารกิจของเขาเนี่ยเมื่อวานจริงคือพลตำรวจโทมนตรีเนี่ย

คือภารกิจ เขาดี ชุมชน เข้มแข็งอะไรเขามาตรวจสอบมาช่วยเหลือ เออถูกต้อง
ภารกิจอะไรก็ว่ากันไป แต่ทีนี้มันก็เป็นผลพวงจากการที่ฮอมาลงเนี่ยแหละนะฮะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะหวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
สงสารพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ครับ